สองท่านชอบทานทุเรียนไหม ชอบมาก โอ้โหของโปรดพี่ปุ้ยเลย
ปอกทุเรียนเป็นไหม จะพาไปดูการปลอกทุเรียนไม่ต้องใช้มีด ไม่เป็น
ทำไงอะ จริงเหรอ กินได้ แต่อุปกรณ์เนี้ยอาจจะแพงนิดหนึ่ง

คุณผู้ชมมันได้ผลนะ มันได้ผลผมพูดเลย จริงเหรอ?
เอารถแบ็คโฮที่ตักดินเนี่ย จิ้มไปตรงกลางแล้ว เจาะลงไปเหรอ
ไอ้ที่เป็นรอยของภูมันแตกออกพอดีเลย มันแยกออกจากกันเลย
ไม่ต้องใช้มีด ค่ะ แต่ใช้มีดไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
ใครจะไปซื้อรถแบ็คโฮลมาปอกทุเรียนก็ไม่ไม่ขาดศรัทธา

นี่ไง เห็นไหมมันออกมาเลย

เอออ้าวแบ่งกันกินทั่วหน้านี่ยิ้มแก้มปริและได้กินทุเรียนสมใจ
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
หรือว่าแถวนั้นหารถแบ็คโฮง่ายกว่าหามีด

ก็เลยเอารถแบ็คโฮลจิ้มไปแล้วเออมันพอดีพอดีเป๊ะเลย
น่าจะเป็นอุปกรณ์การปลอกทุเรียนที่แพงที่สุด
ใครจะเก็บเงินซื้อเอามาปอกก็ไม่ว่ากัน